ทีนี้วิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก็คือการตั้งคณะกรรมการสมณฉัน
วิธีการนี้จะสามารถให้ช่วยให้ประเทศ

จะพูดคุยกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลอดีตอธิการบดีมหา
วิทยาลัยรามคำแหงไปติดตามพร้อมกันค่ะ

ในสถานการณ์ที่การชุมนุมยังไม่ยุติ
แล้วก็จะเดินหน้าต่อผมเชื่อว่า
คนไทยทุกคนที่ห่วงความเป็นไปของบ้านเมือง
เอาใจช่วยประธานชวนหลีกภัยอยู่ครับ
เอาใจช่วยให้ท่านทำงานสำเร็จ
เอาใจช่วยให้ตั้งคณะกรรมการสำเร็จ
เอาใจช่วยว่าหลังจากนั้น
ผลเสนอแนะของการชี้ทางออก
เรื่องความขัดแย้งของคณะกรรมการชุดนี้
จะได้รับการปฏิบัติ
เอาใจช่วยว่าสุดท้ายบ้านเมืองก็จะเดินหน้าต่อไปได้
นี่บอกกันก่อนเลยนะครับว่าทุกคนเอาใจช่วย
แต่ถึงเราจะปรารถนาและประสงค์จะเอาใจช่วยอย่างนั้น
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าผู้ชุมนุมเขาปฏิเสธ
ที่จะเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการชุดนี้ด้วย

ฝ่ายค้านก็มีท่าทีว่าจะไม่เข้าร่วมด้วย
พอเป็นอย่างนี้โอกาสที่จะเห็น
การชี้ทางออกที่เป็นที่ยอมรับ
ต้องบอกตรงว่าค่อนข้างจะเลือนลาง
อันนี้พูดกันแบบว่าเอาใจช่วยท่านประธานชวนนะครับ
ไม่ได้ทำให้ท่านเสียกำลังใจท่านก็เดินหน้าของเราของท่านไป
แต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
มีคนเชื่อว่ายากที่ประสบความสำเร็จ
การชี้ทางออกถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่เห็นด้วย
เอาสมมุติว่าเขาชี้ว่า พลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
แล้วถ้าฝ่ายพลเอกประยุทธ์และองค์คพยพ
ไม่ลาออกมันจะเป็นไปได้ยังไง
ผมเคยคุยเรื่องนี้กับ
ท่านพูดไว้ชัดในวันนั้นวันนี้จะขอคุยกับท่านอีก
ทีหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์สุขุมครับ

ครับยังพอเห็นความหวังอยู่ไหมไหมครับ
คือจริงไม่ว่าฝ่ายค้านจะร่วมหรือผู้ขัดแย้งจะร่วมหรือไม่ร่วม

สาระสำคัญก็คือ คุณชวนจะหาทางทำให้ข้อที่เสนอเนี่ย
ทางรัฐบาลรับไปทำหรือเปล่า

เผื่อว่าคือไอ้การที่จะดึงทุกฝ่ายเข้ามาร่วมแล้วมานั่ง
หัวคิดกันเนี่ยไม่มี ทางสำเร็จหรอกครับ ฮะ

เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จะรักษาจุดยืนของตัว

ยิ่งถ้าแบ่งเป็นฝ่ายฝ่ายชัดเจน
ตอนนี้ฝ่ายผู้ชุมนุมและฝ่ายค้าน เขาบอกให้นายกต้องลาออกก่อน

แล้วสมมุติคณะกรรมการที่ท่านชวนตั้งมาเนี่ย
เสนอว่า เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ให้มันเดินหน้าต่อ

แล้วถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออก
พรรคพลังประชารัฐบอกว่าอย่าลาออก
ก็เท่ากับว่า ถึงเอาคนพวกนั้นเข้าไปเป็นกรรมการก็ไม่มีประโยชน์
เพราะทุกคนก็จะเข้ามารักษาจุดยืนของตัว
การปฏิบัตินี่มันขึ้นอยู่กับรัฐบาล

แต่เราคิดนี่คิดส่งให้รัฐบาล
รัฐบาลจะทำหรือไม่ทำนะอีกเรื่องหนึ่ง

ต่อให้ฝ่ายผู้ชุมนุมไม่เข้าร่วม

แต่ถ้ากรรมการชี้ออกมา
ว่าหนึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
แล้วพลเอกประยุทธ์ยอมลาออก

ก็แก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งถูกไหมครับ
ฝ่ายที่คิดเนี่ยก็ต้องคิดเหมือนกันว่า

ถ้าอย่างนั้นนี่ท่านต้องกำกับให้แก้รัฐธรรมนูลให้เสร็จนะ
มีไทม์ไลน์สำหรับรัฐมนูลนะ
อาจจะได้ลงประชามติกันวันนั้นวันนี้นะ รัฐบาลท่านนายกออกมายืนยันเลย ว่าจะ control วุฒิสภา ครับ
อืม อะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือข้อเสนอ ครับมันมีประเด็นแทรกขึ้นมาอีกอาจารย์
การออกพรบประชามติเนี่ย ฟังดูเหมือนคล้ายๆกับว่าสมมติคณะกรรมการชุดนี้
ลงมติเห็นด้วยกันว่าเพื่อคลี่คลายสถานการณ์พลเอกประยุทธ์ ต้องลาออก
อันนี้ก็จะนำไปสู่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอไปถามประชาชนก่อนโดยการลงประชามติ
อย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์ ยังไม่เห็นข้อเสนออะไรอย่างนี้แต่ อย่างนี้เรียกว่าข้อเสนอไหม อืมฮะ
คำตอบก็คืออย่างนี้ก็เรียกว่าข้อเสนออย่าง ส่วนส่วนคนคิดเนี่ยจะจะจะจะคิดว่าทางนี้เป็นทางออกจริงหรือเปล่านะ อืมอืม
อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าการทำประชามติเนี่ยมันต้องไม่ใช่เฉพาะบุคอะไรมันมีข้อข้อจำกัดของมันอยู่เหมือนกัน
ท่านอาจจะกลายเป็นว่าทำประชามติครั้งแรกแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่แก้ก็ก็เป็นไปได้
เอาอย่างนี้อาจารย์สมมุติอาจารย์เสนอ แล้วเขาฟังอาจารย์
อาจารย์เสนอแล้วคณะกรรมการสมานฉันท์หรือปรองดองก็ฟังอาจารย์
อาจารย์จะเสนออะไรที่จะคิดว่า เอาอย่างนี้แหละแล้วมันจะยุติความยุ่งยากความวุ่นวายได้
ผมไม่แน่ใจว่าจะลดได้หรือเปล่าแต่ถ้าให้ผมผมเสนอมาแต่ต้นเลยนะ
ด้วยคำถามพ่วง ว่าจะแก้ทั้งฉบับหรือแก้รายมาแก้แบบสสรหรือแก้แบบรายมาตรา
แล้วเรื่องนายกลาออกล่ะ เรื่องนายกลาออกก็นายกไม่รับผมไม่เสนอหรอก เพราะถ้า ผมเสนอมีคำว่านายกลาออกคำแรกเขาก็ไม่อ่านข้อเสนออื่นผมแล้วอืม
อาจารย์คิดว่าจะจบยังไงสมมุติว่าฝ่ายชุมนุมบอกว่าถ้า
สามข้อเอาเฉพาะข้อแรกถ้านายกไม่ลาออกไม่ต้องคุยกัน
เขาก็เดินหน้าชุมนุมกันต่ออย่างนี้เหรอ
ชุมนุมจะก่อนตรงนี้แต่ความสนับสนุนของผู้คนมันจะมากเหมือนเหมือนวันนี้ไหม อืม
เมื่ออีกฝ่ายเขาออกมาว่าเหมือนท้าแล้วว่า
ให้ให้ประชาชนตอบเลยว่าแก้หรือไม่แก้
อาจารย์มองว่าเรื่องการแก้รัฐมนูลเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญ
แต่ว่าฝ่ายผู้ชุมนุมเขาก็ยืนหยัดเรียกร้องเรื่องการลาออกของนายก เป็นอันดับแรก
ครับ ฉะนั้น อันนี้ผมห้ามเราไปห้ามเขาไม่ให้เรียกร้องไม่ได้ เขาก็มีเหตุผลของเขา อืม
ท่านนายกไม่ลาออกก็ไปบังคับให้ท่านลาออกไม่ได้ท่านก็ มีเหตุผลของท่าน ฮะ
แต่เรากำลังหาทางออกให้สองทางให้ให้ทั้งสองข้าง
ซึ่งคนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในทั้งสองข้างนั้น เห็น ว่ามันเป็นทางออกมันก็ต้องมีแรงบีบจากจากจากปวงชนพอสมควร พอรับ ได้
ที่อาจารย์ย้ำว่าถ้าข้อเสนอแล้วมีเหตุมีผล แล้วฝ่ายไหนไม่ทำตามกระแสสังคมจะไปกดดันกับฝ่ายนั้นเอง

เอาละครับขอบพระคุณฮะอาจารย์สุขุมครับขอบคุณครับ

สวัสดีครับนี่คืออาจารย์สุขุมนวลสกุลอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
ขอบคุณคุณสุภาพนะครับพรุ่งนี้กลุ่มรัศดรนัดชุมนุมอีกครั้งนะครับ
เป็นชุมนุมใหญ่ สิบหกนาฬิกานะครับ
ผู้ชมก็กดรีโมททีวีดูไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเนี่ยฮะตั้งแต่สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยเราเกาะติดให้นะครับ